ต้นยาขาก็ถูกเหยียบล้มนะคะ

ไม่สวยเหมือนสองสามวันที่ผ่านมาแล้วก็มีการแชร์ภาพในโลกโซเชียลนะคะ
คนที่อยู่ในหมู่บ้านเสนานิเวศสองมาสิบแปดปีใกล้ๆกับทุ่งย่าคา
ที่นี่ก็บอกว่าโอ้โหไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นทุ่งย่าคาแบบนี้มาก่อนคือสวยดีนะ
คนก็ไปถ่ายรูปกันเยอะอยากให้สวยงามแบบนี้ไปเรื่อย
พอคนไปถ่ายรูปมันไม่สวยแล้วไง

ไปฟังเสียงคนในหมู่บ้านเสนานิเวศสองกันหน่อยค่ะ
จากเพื่อนบ้านที่ส่งข่าวบอกนะคะว่าขยะมันเยอะมาก
คือการที่มาเที่ยวแล้วมาทิ้งขยะหน้าบ้านเราอะ
คนในหมู่บ้านบางคนอาจจะไม่แฮปปี้
เราก็รู้สึกอืมใช่เนอะคือมาเที่ยวอะได้โอเค
แต่ว่าพอขยะเยอะเรารู้สึกว่า มันไม่น่ารัก
ก็บอกว่าพื้นที่นี้ไม่ได้ปิดกั้นเอาไว้ก็อนุญาตให้ประชาชนไปถ่ายรูปกันได้
แต่อยากจะให้ระมัดระวังเพราะว่าเป็นพื้นที่รกร้างค่ะ
ไปเที่ยวทุ่งดอกย่าแบบนี้นะคะว่าต้องระวังด้วย
บางคนจะแพ้เกษรดอกย่าก็ ต้องระวังอาจจะเกิดอาการเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจได้ ค่ะ
หรือบางคนก็อาจจะคันเพราะว่าไปสัมผัสกับดอกย่าคานะคะ
แต่ก็ยังคงเห็นนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ
เป็นธรรมชาติค่ะคันอยู่แล้วเดินเข้ามาคันเลย
แต่ก็ทนนิดนึงเพื่อรูป
ก็อยากจะฝากคนที่มาเที่ยวค่ะแบบว่ามันเป็นต้นไม้เป็นธรรมชาติค่ะแบบ
นานวันไปมันก็จะเสื่อมไปแต่ตอนที่เขายังอยู่ค่ะแบบ

เพื่อความปลอดภัยนะคะก็ทางกทมจะนำคนไปดูแลพื้นที่ในช่วงเย็นๆ
แล้วก็ประกาศแจ้งทุกคนในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
ป้องกันอัธยกรรมเรื่องของสัตว์มีพิษกัดต่อยนะคะ
ทุ่งย่านี้ก็น่าจะสวยงามแบบนี้ไปสักหนึ่งสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็จะร่วงโรยไปนะคะ